ที่คุณดาวเกริ่นไปเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นข่าว
เมื่อเช้าที่หนังสือพิมพ์นำมาลงกันว่า
ต่อไปนี้ คนที่ถูก คุมขัง

หรือว่าคนที่ไปอยู่ในคุกแล้วเนี่ย
ถ้าสารตัดสินยกฟ้องแปลว่าไม่มีความผิด
จะต้อง จะต้องได้รับการเยียวยา

เรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของกองทุนยุติธรรมครับ
กองทุนยุติธรรมเนี่ยมีมานานแล้ว

หลักการของกองทุนยุติธรรมก็คือว่า
ประชาชนในประเทศนี้เสียภาษีให้กับรัฐบาล
รัฐบาลเอาภาษี ไปดำเนินการ จ้างให้มีตำรวจ
ให้มีฝ่ายโน้นฝ่ายนี้มาคุ้มครองสวัสดิภาพ
คุ้มครองความปลอดภัยให้คน
คล้ายกับเราเป็นนายจ้างเราจ่ายเงินไปแล้วนะ
คุณไปคุ้มครองความปลอดภัยให้เรานะ
แต่ว่าถ้าตราบใด เราไปเจอ ลูกหลง แล้วได้รับบาดเจ็บ
เสียชีวิต พิการบาดเจ็บ โดยเราไม่ได้ก่อ
ก็แปลว่าอ้าวรัฐคุ้มครองเราไม่ได้สิ
เมื่อรัฐคุ้มครองเราไม่ได้รัฐต้องจ่ายเงินชดเชยให้เราสิ

โดยหลักการนี้ครับ ที่ผ่านมาเนี่ยผมยกตัวอย่าง
ท่านไปนั่งกินข้าวต้มกุ้ยกันอยู่ที่ร้านไหนดึกดื่น
แล้วก็มีจิ๊กโกสองฝ่ายมาหมั่นไส้กัน
แล้วก็ตะลุมบอลกันท่านโดนลูกหลงเข้าไปด้วย
ท่านโดนลูกหลงเข้าไปด้วยท่านบาดเจ็บ
ลักษณะอย่างนี้แปลว่าท่านไม่รู้อีโนอีเน

ท่านสามารถที่จะไปเบิกเงินเยียวยาได้
มันจะมีหลักเกณฑ์อยู่นะครับว่าบาดเจ็บเล็กน้อยได้เท่าไหร่
บาดเจ็บมากได้เท่าไหร่เสียชีวิตได้เท่าไหร่
มีหลายกรณีแบบนี้ทั้งนั้นแหละครับได้ทั้งนั้นแหละ
เราไปนั่งดูหมอลำซิ่งกันอยู่ดีอยู่ดีเอามายกพวกตีกัน
แล้วมันยิงกันมาโดนเรา
เราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องเราไม่ได้เป็นคู่กรณี
เราก็ไปแจ้งความบนโรงพัก แล้วเราสามารถ
ที่จะยื่นเรื่อง เพื่อขอเงินชดเชยเยียวยา
จากกองทุนยุติธรรมได้ เนี่ยเป็นอย่างนี้มานานแล้ว
แต่ว่าสำคัญก็คือว่า
คนไม่ค่อยรู้ อันนี้ขีดเส้นใต้ว่า
เฉพาะเราไม่รู้อิโนอิเน่กับเขานะ
ถ้าเราไปคู่กรณีไปตีกับเขาเนี่ยบาดเจ็บ
ล้มตายมานี่ไม่ได้เงิน ไม่ได้เงินเพราะถือว่า
ไปหาเรื่องเป็นคู่กรณี จะได้เฉพาะ
คนที่ไม่รู้อิโนอิเน ไปนั่งดูหมอลำอยู่ดีๆอย่างที่ว่า
เขาระเบิดใส่กันก็พลอยโดนกับเขาด้วย
ไปนั่งในร้านข้าวต้ม จิโกยกพวกตีกันอ้าวพลอยโดนกับเขาด้วย
อย่างนี้ เบิกเงินของกองทุนยุติธรรมได้

คนไม่ค่อยรู้ ตอนที่
พันตำรวจเอกดรนรัตน์ เศวตนันทน์ เป็นอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเนี่ย
ท่านบอกว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้คนรู้
ท่านก็เลยไปประสานกับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้ตำรวจแห่งชาติแจ้งไปยังทุกโรงพักให้ทราบว่า
ต่อไปนี้ถ้าประชาชนคนไหน เจอเหตุการณ์ที่ว่าเจอลูกหลง
เขาขึ้นมาบนโรงพัก มาแจ้งความเรื่องนั้นเรื่องนี้
ให้ร้อยเวรเนี่ยหรือเสมียนเวรหรือคนรับเรื่อง
ให้บอกเขาด้วยว่า ขณะนี้ รัฐบาลมีกองทุนยุติธรรมอยู่
นี่ มีใบแบบแบบฟองให้เสร็จเลย
แบบฟอร์มนี้เอาเอาไปกรอก
กรอกเสร็จแล้วไปยื่นที่สำนักงานกองทุนยุติธรรมจังหวัด

ไปถามเขาเถอะว่าสำนักงานกองทุนยุติธรรมจังหวัดอยู่ที่ไหน
ส่วนใหญ่เขาไปแมะไว้ที่ศาลากลาง
หลังจากเราไปยื่นแล้วเขียนรายละเอียดอะไรแล้วต่ออะไรแล้ว
เขาก็จะมาดูว่าท่านบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหน
ควรจะได้รับการเยียวยาเท่าไหร่

ไม่นานหรอกครับ เขาจะส่งเงินไปให้
เป็นเงินกองทุนเยียวยา จากกองทุนยุติธรรมของกระทรวงยุติธรรม
นี่แปลว่า ตำรวจ ตำรวจต้องรู้เรื่องนะครับ
โดยข้อตกลงเนี่ย ตำรวจไม่รู้ไม่ได้
ตำรวจต้องรู้เรื่องรู้เรื่องแล้วตำรวจต้อง
ต้องบอกกับคนที่ ควรจะมีสิทธิ์ได้รับเงินกองทุนยุติธรรมด้วยว่า
รู้หรือยังครับ ว่ากรณีอย่างนี้
ท่านควรจะได้รับสิทธิ์เยียวยาจากกองทุนยุติธรรม

ถ้าชาวบ้านบอกยังไม่รู้ครับ
ไม่รู้นี่ เอาไปนี่ไปกรอกตามนี้ ชื่ออะไรล่ะบ้านที่อยู่
เลขที่บ้านที่อยู่มีเหตุอะไรต่ออะไรลงชื่อ
แล้วไปหาสำนักงานกองทุนจังหวัด

เรื่องนี้ก็ควรรู้ไว้ครับ
แต่ว่าย้ำอีกทีหนึ่งนะ เฉพาะคนที่ไม่รู้อิโนอิเน
ไม่ใช่คู่กรณีคู่กรณีไม่ได้ไม่ได้
มาที่เป็นข่าวเมื่อเช้าก็คือว่า
มีคนเยอะนะครับ ที่ตกเป็นผู้ต้องหา
เขาปฏิเสธในชั้นสอบสวนว่าเขาไม่เกี่ยวเขาไม่รู้เรื่อง
แต่ว่าตำรวจไม่เชื่อ ก็ฟ้อง
ระยะที่ฟ้องเนี่ย เจ็ดสิบกว่าวันสิบสองผลัดเนี่ย
เขาต้องไปอยู่ในที่คุมขังในกรณีประกันตัวไม่ได้

ก็ต้องไปฝากขังอยู่ในเรือนจำอีก
คดีก็ว่ากันไปต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาผ่านไปเป็นปี
สุดท้ายขึ้นมา สารยกฟ้อง
อ้าว ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าเธอจับฉันมาขังไว้ฟรีๆ
สารไม่เราไม่ผิดสารบอกยกฟ้อง
อย่างนี้แหละจะต้องได้รับเงินเยียวยาด้วย
ผิดก็จริงแต่เป็นความผิดเล็กน้อย ไปฝากขังไว้ อยู่ในคุกอยู่ในที่คุมขังตั้งเจ็ดสิบกว่าวัน ศาลตัดสินบอกว่า

แล้ว ให้คุมขัง เป็นเวลาหนึ่งเดือนสมมุติอย่างนี้
อ้าว แต่ถูกขังมาแล้วมากกว่าเดือนหนึ่งสิ
เหลือทำยังไงนี่เนี่ยเอาที่เหลือเนี่ยเอามาเอามาเคลม

จริงเรื่องเหล่านี้มีมานานแล้วครับ
คนรุ่นผมเนี่ยจะจำคดีสำคัญได้

ก็มีการจับผู้ต้องหารายหนึ่งได้

สาร ตัดสินจำคุก
โอ้โหกี่ปีรู้สึกว่าตลอดชีวิต

เหตุการณ์ผ่านไปสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปี

เขาไปจับผู้ต้องหารายสำคัญอีกรายหนึ่ง

เค้นกันไปเค้นกันมาสอบกันไปสอบกันมา
อ้าวไอ้นั่นรับปากรับว่า

ไม่ต้องบอกนะครับว่าเขาเดือดร้อนยังไง
ครอบครัวล่มสลายลูกหลานลำบากลำบลกันไปหมด

เนี่ยลูกหลาน ของผู้ต้องหาคนนี้

นี่ถ้าตำรวจ จับผู้ต้องหารายใหม่ไม่ได้
และถ้าไอ้หมอนั่นไม่สารภาพเสียเอง
ว่าเป็นคนฆ่าเชอรี่แอนดันแคน

ราชการกองทุนยุติธรรมต้องจ่ายเงินเขา
รู้สึกก็มีการจ่ายกันมากพอสมควรนะครับ
แต่ว่ามากพอสมควรแค่ไหน
ก็ไม่สามารถจะชดเชยความสูญเสียได้

ตำรวจเจ้าของคดีคุณไปจับใครซีซัว

เพราะถ้าสารยกฟ้อง
หลักฐานไม่พอไม่มีความผิด
รัฐบาลต้องเอาเงินไปจ่ายชดเชยเขา

คุณเป็นเหตุจับซีซัว
ทำให้สารยกฟ้อง

รัฐบาลก็ต้องใช้เงินกองทุนนี้

ตำรวจก็ต้องระมัดระวังมากขึ้น

ผู้ที่ถูกเยียวยา
ก็จริงแล้วไม่ได้อยากถูกชดเชยใด

กระทบทางจิตใจไปแล้ว ก็ต้องย้อนกลับไปดู ครับ
ทางตรงนั้นน่ะต่อไปนี้เนี่ยแต่ก่อนคุณจับคนซีซัวผิดผิดถูกถูกยัดข้อหาเขาก็ ไม่เท่าไหร่ต่อไปนี้ทุกคดีที่ ค่ะ

กลั่นแกล้งเขาผลที่ตามมารัฐบาลต้องจ่ายเงิน ค่ะ